คุณผู้ชมพาไปที่เชียงใหม่ต้องบอกว่า

คนร้ายนะนอกจากจิตใจจะดำมืดแล้วนะคุณ
คือไปที่วัดปกติคนเขาไปทำบุญกันนี่ไปทำบาป
ขโมยเงินทำบุญของวัด
บาปก็ว่าบาปแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าที่สาลาใหญ่มีใครอยู่
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ในนั้น
ตอนที่เจอเหตุเนี่ยเออนี่ให้ดูภาพเลยคนร้ายเห็นชัดเลยนะคะ
เป็นผู้ชายสวมเสื้อสีดำนะร่างผอมหน่อยอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สะพายกระเป๋าทำท่าทีเดินวนไปกับเวียนมาเหมือนจะดูลาดเหลา
แล้วก็เนี่ยค่ะเข้ามาขโมยเงินทำบุญวัด
ในวัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยคนร้ายเนี่ยเลือกเฉพาะธนบัตรใบละหนึ่งร้อยแล้วก็ใบละห้าร้อยบาท และอย่างที่บอก
อนที่เกิดเหตุเนี่ย พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กราบนามัศกาลเกจิดังแห่งล้านนาพระครูสิริสินสังวรหรือว่าครูบาน้อย
เตชปัญโยเจ้าอาวาสอยู่ในศาลาใหญ่ ค่ะ
คือณขณะเดียวกันนั่นเลยอะ เออนี่ต้องบอกว่าล้วงคองูเห่าเลยนะ ใช่
มาทุกที่เลยเนอะครูบาน้อยเนี่ยบอกว่าการขโมยเงินทำบุญ
เนี่ยถือว่าบาปมากแล้วนะคะเพราะว่าเงินทำบุญเหล่านี้
เป็นเงินที่ผู้คนนำมาด้วยเจตนาแรงกล้าที่จะทำบุญ

บอกว่าให้เฝ้าระวังการก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ด้านพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
สั่งชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบแล้วก็แกะรอยคนร้ายจากภาพวงจรปิดแล้ว
เพื่อจะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปไม่รู้จะชัดได้ขนาดนี้อีกไหมนะคะ
โอ้โห เห็นหน้าชัดเจนเลย ก็คือเอาตัวมาแล้วล่ะ ชัดขนาดนี้